ประเด็นสำคัญนะคะสืบเนื่องจากที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ก็คือเรื่องของคุณน้ำหวานซาซ่าแล้วก็คุณแม่ที่มักจะส่งของบริจาคไปช่วยเหลือ
ทหารที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่เสมอนะคะ
ล่าสุดที่มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊คว่าเพิ่งจะมารู้
โปสตการ์ดที่ทหารส่งกลับมาเนี่ยว่าของที่ส่งไปไม่เคยถึงมือทหารเลย
ไม่รู้ไปติดอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าใครเอาไป
เรื่องนี้มีความคืบหน้าจากทหารแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบเลยว่าไปอยู่ที่หน่วยไหนใครรับไปบ้าง
แต่ก็ออกมายอมรับว่าทหารมีเป็นหมื่นคนหลายหมื่นคน
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ระบุตัวผู้รับมาก็อาจจะไม่ถึงมือคนนั้น

ตอนนี้เร่งตรวจสอบอยู่ใครรับของไปบ้าง
แล้วก็เร่งที่จะหาทหารมาชี้แจงกับคุณน้ำหวานซาซ่าแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นกรณีนี้แหละค่ะที่เป็นภาพต้นเหตุ
เพราะว่าคุณพลอยเจริญปุระคุณแม่ของน้ำหวานซาซ่า
สบู่จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ก้อน
บริจาคไปให้หน่วยทหาร สิบสี่ ฐานในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ปรากฏว่าปรายศนียบัตรในภาพ
ก็คือปรายศนียบัตรที่ตอบกลับมาจากทหารนายหนึ่ง
บอกว่าสิ่งของที่ส่งไปไม่เคยถึงมือเหล่าทหารชั้นผู้น้อยเลย
มีเพียงข้าราชการ สี่ห้า คนที่เอาไปใช้
โดยไม่มีการมาแบ่งส่วนรวมใดทั้งสิ้น
นอกจากนี้นอกจากกรณีของคุณแม่คุณน้ำหวานซาซ่าแล้วเนี่ย
เขาก็ลงมาโพสต์ความคิดเห็นเหมือนกัน
รวมถึงสมาชิกเว็บไซต์พันทิพย์ด้วย
เขาบอกเลยเหมือนกันว่าได้รับข้อความลักษณะเดียวกัน
ก็คือไปไม่ถึงส่งไปตั้งเยอะ
พอคนเห็นแบบนี้บอกอุ๊ยฉันก็เคยส่งนะไปไม่ถึง

หลายคนเลยมองว่าอ้าวตกลงยังไงกันแน่

ร้อนถึงพันเอกยุทธนามเพชรม่วงนะคะรองโฆษกองอำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ากอรมน.
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้เร่งตรวจสอบแล้วนะ
ตรวจสอบสาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรทำไมถึงไปไม่ถึง
แต่ว่าข้อมูลที่ปรากฏบนโลกโซเชียลปรากฏบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก

การที่คุณแม่แล้วก็คุณน้ำหวานซาซ่ารวมถึงผู้บริจาคคนอื่น
ไม่ได้ระบุรายชื่อผู้รับเป็นตัวบุคคลที่ชัดเจน
สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้ก็คือว่าของที่บริจาคมาเนี่ยถึงหน่วยแน่นอน
เพียงแต่ว่าทหารมีเป็นหมื่นคน
ก็เลยไม่รู้ว่าใครได้บ้างและใครที่ไม่ได้บ้าง
แต่ตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบทุกค่ายแล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ที่รับไปบ้าง
เพื่อที่จะให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาค
และขณะนี้ทหารเจ้าหน้าที่ทหารก็ ติดต่อชี้แจงกับคุณแม่ของคุณน้ำหวานซาซ่าแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวก็เข้าใจนะคือหลังจากที่คุณแม่ได้พูดคุยกันกับทหาร
ก็เข้าใจเป็นอย่างดีแล้วก็ให้ความร่วมมือด้วย
ทางทหารเองก็บอกว่าจะตรวจสอบให้เข้มข้นจะตรวจสอบให้ชัดเจนเลย
แล้วก็จะเอาข้อเท็จจริงมาประกาศมาบอกเล่ากัน
ว่าน่าจะได้ข้อที่จริงเร็วนี้